มาดูเรื่องของการหลอกลวงให้โอนเงิน

แล้วก็จะมีรูปแบบที่หลากหลายแล้วก็แตกต่างกันไป
รายล่าสุดนี่เป็นหญิงอายุ สี่สิบสอง ปี
แจ้งความกับตำรวจภูทรเสม็จจังหวัดชนบุรี
บอกว่าถูกหลอกให้โอนเงินสองหมื่นบาทให้กับมิจฉาชีพ
บอกคือเขาจะไปจ้างให้ผู้หญิงคนนี้

แต่พอโอนเงินไปให้แล้วบอกเป็นค่าจ้างสรุปหายไปเลยนะคะ

นางสาวไพร้อกิจจาธิชากรอายุสี่สิบสองปี
เป็นชาวชนบุรีเข้าแจ้งความกับตำรวจภูทรเสม็ด

รู้จักกับนางสาวทัศนียานพาณิชย์ผ่านเฟซบุ๊ก
และติดต่อให้นางสาวทัศนีช่วยเธอหน่อย
โฆษณาแบรนด์สินค้าเครื่องสำอางที่เธอ

หากต้องการจำหน่ายสินค้าให้ได้มากขึ้น
จะต้องมีรางวัลการันตีสินค้าที่จำหน่าย

เพื่อให้รับรางวัลสินค้าเกี่ยวกับสินค้าจากสองสถาบั

เงินให้นางสาวทัศนีเพื่อหวังจะได้รางวัลนั้น

ไม่มีสถาบันใดให้การรับรองสินค้า

หากต้องการเงินคืนให้ไปฟ้องร้องเอาเอง

เป็นเครือข่ายของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการ

เพื่อให้ตำรวจดำเนินคดีกับนางสาวทัศนี

เบื้องต้นตำรวจจะออกหมายเรียกนางสาวทัศนี

ผู้เสียหายฝากเตือนผู้ขายเครื่องสำอาง